ก็ถือว่าต้องยอมรับนะครับว่าเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากพอสมควร
ยังคงมีอีกสามเกมนะครับที่จะชี้ชะตาว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่า
ข่าวที่ออกมาครับทำให้การฝึกซ้อมก็ต้องหยุดออกไปนะครับ
คราวนี้แฟนๆหลายๆคนก็ค่อนข้างสงสัยครับว่า
เกิดอะไรขึ้นนะครับกับทีมชาติไทยในชุดนี้ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการรายงานนะครับ
นักฟุตบอลสองคนเนี่ยที่ติดเชื้อเนี่ยเป็นใคร
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่อีกสี่คนนะครับ
ก็ได้รวบรวมเหตุการณ์ของทีมชาติไทยครับนับตั้งแต่ที่เข้าแคมป์ฝึกซ้อมจนถึงวันนี้นะครับ
ว่าเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไทม์ไลน์รวมๆของทีมชาติไทยนะครับ
ไปเริ่มกันที่การประกาศรายชื่อก่อนเลยครับวันที่สิบสองเมษายนนะครับ
อากิระนิชิโนะเนี่ยประกาศรายชื่อนักเตะ สี่สิบเจ็ด คนเข้าแคมป์นะครับ
โดยตัดสินใจแบ่งเป็นสองชุดครับก็คือชุดที่มีโปรแกรมฟุตบอลถ้วยกับต้นสังกัดในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับ
กับชุดที่ไม่มีโปรแกรมซึ่งชุดที่ไม่มีโปรแกรมเนี่ย
นักฟุตบอลทีมชาติไทยก็ได้คิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรก
ก็คือน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนพฤษภาคมครับ
จากนั้นนะครับ สามสิบ เมษายนครับนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดแรกนะครับ
รวมถึงสตาฟโค้ชแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่จะเข้าแคมป์เนี่ย
เข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า ซึ่งผลออกมาเนี่ยเป็นลบนะครับ
จากนั้นครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ประกาศว่า
มีพนักงานขับรถหนึ่งคนติดโควิด สิบเก้า
แต่ว่าพนักงานคนนี้เนี่ยไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับสตาฟโค้ช
และไม่ได้ขับรถรับส่งทีมชาติไทย

แต่ว่ามีหนึ่งเหตุการณ์ที่มีความคาบเกี่ยวกันเล็กน้อย

จากนั้น เจ็ด พฤษภาคมครับชุดที่สองตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าแคมป์ทีมชาติไทย
ซึ่งชุดนี้ยังไม่ได้เข้ามาฝึกซ้อมกับเพื่อนนะครับ
และในวันเดียวกันครับนักฟุตบอลชุดแรกที่ซ้อมกันอยู่เนี่ย
ก็ได้มีการตรวจโควิด สิบเก้า เพื่อหาเชื้อ
ในช่วงการฝึกซ้อมช่วงช่วงเย็นก็มีการซ้อมนะครับ
แล้วก็มีการพบว่านักฟุตบอลติดเชื้อสองคน
และเจ้าหน้าที่ติดเชื้อสี่คนในช่วงกลางดึกนะครับ
กระทั่งวันนี้ครับนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็มีการประกาศโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลว่าติดโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ
ตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าเป็นอย่างไร
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการสั่งให้นักฟุตบอลกักตัวอยู่ในห้องพัก
แล้วก็ไม่ได้ไปเจอกับใครนะครับยังคงอยู่ในแคมป์ครับ
โปรแกรมทีมชาติไทยนะครับยังคงมีแข่งขันสามเกมนะครับ
และ สิบห้า มิถุนายนเจอมาเลเซียนะครับ
ทั้งสามเกมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ
เข้าสัญญาณถ่ายทอด ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีแข่ง ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ